ข่าวแรกวันนี้ไปติดตามข่าวพี่แดนวรเวทกันหน่อยแล้วกันนะคะ
หลังจากที่ได้ศึกออกมาจากการไปศึกษาพระธรรมที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเองนะคะ
ก็บวชเรียนอยู่เป็นเวลาสองสัปดาห์นั่นเองค่ะ
ลาศิกขาเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ล่าสุดแดนก็ได้เผยถึงความรู้สึกหลังจากได้ศึกษาพระธรรม
บอกว่าทำให้เขานั้นจิตใจสงบแล้วก็มีสติมากขึ้นค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ตั้งใจจะนำหลักธรรมคำสอนต่างมาปรับใช้ในชีวิตนะคะ
ส่วนเรื่องข่าวดีที่หลายคนลุ้นอยู่ว่าบวชแล้วจะเตรียมเบียดเลยหรือเปล่านะคะ
หนุ่มแดนก็ยังคงยืนยันคำเดิมค่ะบอกว่าไม่ใช่เร็วนี้อย่างแน่นอน
แต่ก็ได้เอ่ยปากกับน้องแพตตี้อังสุมารินเอาไว้แล้วนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องอนาคตเอาไว้เพื่อให้ฝ่ายหญิงมั่นใจ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ค่ะ
ก็สงบดีครับหลักมันก็เป็นเรื่องของการชำระล้างจิตนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคนเราเวลาแบบในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องมากมายที่แบบพุ่งเข้ามาในหัวของเราในชีวิตของเรา
ซึ่งทำให้บางครั้งมันเกิดความสับสนมันเกิดความล้าความเหนื่อยแบบที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งการไปแบบนั้นมันก็เหมือนแบบเราเคลียร์เรื่องราวที่มันไม่ได้จำเป็นแล้วในชีวิตของเราอะไรอย่างนี้ทำให้จิตเราสะอาดขึ้น
ยังไงเรื่องเบียดเนี่ยมันได้เบียดแน่แหละวันหนึ่ง แต่ว่ามันจะมันจะคงไม่ได้เร็วๆนี้เท่านั้นเองฮะ
แต่ว่าอย่างน้อยก็แบบสบายใจว่าบวชแล้ว
อ่า เปลี่ยนได้
เคยมองช่วงเวลาที่มันสมควรมากกว่าครับมันก็มีอยู่ในหัวของแบบ
ของความเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ควรจะต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะครับ
ไม่ไม่พูดเล่นครับคือบอกเพื่อ
คืออย่างน้อยก็เพื่อให้น้องสบายใจครับว่า

ผมว่าเหรอ ผมว่าพร้อม
ผ่านเรื่องราวอะไรมาด้วยกันหลายต่อหลายปีเลย
เสียคุณพ่อไปด้วยแล้วก็คุณแดนเองก็ได้
แพตตี้อย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดนั่นเอง

ทุกครั้งที่มีโอกาสมีเวลาว่างตรงกัน
พี่แดนค่ะจะจัดทริปนะไปเที่ยวกันให้อย่างสนุกสนาน